คุยกับบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับท่านอยู่ในสายพอดี

สวัสดีครับท่านครับ สวัสดีครับท่านครับผม

พอดีมีลูกหนี้นอกระบบ
เขาถูกตามข่มขู่คุกคามมากเลย
วิภาวดีครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
เพราะว่าเขาบอกโอ้โหมันดอกมันทบต้นจนแบบไม่รู้จะยังไงถูกข่มขู่คุกคามถูกประจาน
เขาเคยไปที่สพพนมสารคามอยู่เจ้าหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่ว่ามันก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องการจัดการไอ้พวกที่มาข่มขู่เท่าไหร่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ไปหาท่านบิ๊กโจ๊กได้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาหาผมเลยฮะเดี๋ยวผมจะดูนิดนึงว่าท้องที่เกิดเหตุเป็นที่ไหนนะครับ
ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ดูรายละเอียดของผู้ต้องหาว่า เส้นทางเงินขบวนการเป็นใครบ้างนะครับ
เพราะว่าการกระทำลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะยังไงก็ต้องมีในทุนนะฮะ
หลักการก็คือมีนายทุนนายทุนก็ปล่อยให้กู้กู้เสร็จก็มีลูกน้องนะครับ
สี่ห้าคนไปคอยตามทวงหนี้ทวงดอกเบี้ยเขานะครับไม่ได้ก็ข่มขู่ไม่ได้ก็ซ้อมนะครับ
นะครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่จับทั้งหมดนะครับ ครับท่านครับแต่ว่า ได้ฮะแต่
แต่ในมุมนึงเนี่ยเวลาชาวบ้านเขาเข้าไม่ถึงเงินกู้ในระบบเนี่ย
จริงแล้วมันผมก็ไม่รู้มันจะหาทางแก้ได้ยังไงหรือมันควร

คือคืออย่างนี้นะครับจากการที่ผมทำเรื่องการปราบปรามเงินกู้
มาพอสมควรนะครับ คืออย่างนี้นะครับเอ่อแม้ว่าในส่วนตำรวจเนี่ย
ส่วนเราเองจะปราบเท่าไหร่ก็ตามนะครับนะแต่ว่ากระบวนการ
เหล่านี้ก็ยังยังทำได้อยู่แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปเพราะอะไร
ครับเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยน่าสงสารนะครับเขาเขาเข้าไม่ถึงแหล่ง
เงินกู้ที่ถูกกฎหมาย ครับ นะก็เช่นพอเขาไป ไปที่จังหวัด
ผมยกตัวอย่างนะครับขอไม่เอ่ยชื่อพอเข้าไปจังหวัดจังหวัดก็บอกว่า เขียนแผนมา
พอเขียนแผนชาวบ้านเขาเขียนไม่ถูกแล้วพอเขียนไม่ถูกเจ้าที่
รัฐเนี่ยก็ไม่ได้ไปแนะนำชาวบ้านเขาก็กลับดีกว่าเขามารอ
ทั้งวันแล้วใช่ไหมครับเขาก็กลับไปกู้ ดอกเบี้ยนอกระบบดีกว่านะครับ
แป๊บเดียวได้เลยนะ ทีนี้เพราะฉะนั้นผมมองว่าเรื่องนี้นะครับนะถ้าจะ
ทำทั้งระบบนะครับนะฮะก็ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะ
ว่าในส่วนของตำรวจเราเนี่ยเป็นแค่ปลายทางนะครับทีนี้
โดยงานเกี่ยวข้องก็ต้องมีแหล่งเงินที่เข้าที่สามารถเข้าถึง
ได้ ได้โดยเร็วได้โดยไม่ยากนะครับนะ วันนี้ก็ต้องมีหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องหลายคือเรื่องเงินกู้เนี่ยมันทำหน่วยเดียวไม่ได้
มันต้องทำกันหลายหน่วยเช่นมีหลายส่วนนะครับกระทรวงการคลัง
ต่างนะครับหรือว่ากระทรวงคลังธนาคารนะครับต่างที่สามารถ
จะให้เขากู้ได้นะครับครับผมนะครับแต่อ่าแต่ถ้าเกิดอีกมุมหนึ่งทาง
ฝั่งของเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเขาบอกว่าเอ้าเป็นหนี้ไปยืมเข้ามาก็
ต้องใช้หนี้อย่างเงี้เราเราจะทำยังไงฮะ คือคำว่าเป็น
การปล่อยเงินกู้เนี่ยก็ต้องปล่อยโดยโดยถูกกฎหมายในอัตราดอกเบี้ย
ไม่ใช่ว่าให้เขาเซ็นไม่ใช่ว่าให้เขาเซ็นไว้ก่อน

นะว่าอย่าลืมนะว่าคนต่างจังหวัดบางทีเขาแค่เพียงแต่ว่าเขาเขากู้ไม่เยอะนะครับ
เขากู้รายละสามหมื่นห้าหมื่นเขากู้ไปเพื่ออะไรครับ
ไปงานไปงานแต่งงานลูกไปงานบวชลูกหรือไม่ก็ เป็นค่าเรียนลูกนะครับ
ซึ่งไม่เยอะนะแต่ว่าพอเขาได้เงินปั๊บ
เขาก็ไม่ได้อ่านแล้วเขาได้เงินเขาก็เซ็นเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการปล่อยเงินกู้เนี่ยก็ต้องปล่อยเงินกู้ให้เป็นไปตามดอกเบี้ยที่รัฐกำหนด นะครับ
แล้วก็ต้องไม่ใช่การช่อฉนกลงไม่ใช่ว่าให้เขาเซ็นเอกสารทีเดียวสี่ห้าแผ่น
คำว่าสี่ห้าแผ่นหมายถึงว่าเช่นเขาไปกู้นะครับ
อันนี้เจ้าเจ้าหนี้ก็ให้เซ็นล่วงหน้าไว้เลยล่วงหน้าคืออะไรครับ
สัญญากู้สอง สัญญาจำนองสามสัญญาเช่านะสี่ ทำฟ้องบังคับทางแพ่ง
ก็คืออะไรครับก็คือเล็งเห็นผลอยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ย
ต้องไม่มีตังค์มามาผ่อนมาใช้ก็สุดท้ายก็ต้องมาเช่าที่นาของตัวเอง
ก็ให้ทำสัญญาเช่ารอไว้เลยเซ็นสัญญาเช่าไว้เลยนะครับ
แล้วสุดท้ายก็เอ่อ ทำเอกสารบังคับฟ้องร้องทางแพ่งรอไว้เลยเพื่อจะยึด
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจากประสบการณ์เข้าไปทำงานนะครับนะ
ที่เราได้ยึดที่ดินเนี่ยคืนสู่มือประชาชนนะครับ
ที่ผ่านมาห้าหกปีที่แล้ว คิด กิน จากการถูกสวนกลโกงเนี่ย
คืน น่าจะเป็น แสนแสนไร่นะครับ นะแต่ว่าแต่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะ ครับ อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าไม่ตั้งความผิดที่มีบทหนักนะ
สองท่านนี้เดี๋ยวจะไปพบบิ๊กโจ๊กที่สโมสรตำรวจวิภาวดีไป
ไปกันได้นะสิบโมงนะนะฮะแล้วก็ส่วนท่านอื่นที่มีปัญหาลักษณะเดียวกัน
แบบกู้แค่หลักพันหลักหมื่นแล้วก็ถูกตามไล่ตามแบบจะฆ่ากันตายอย่างเงี้ย
มีปัญหายังไงไปหาตำรวจได้เลยนะฮะหาท่านบิ๊กโจ๊กได้เลยนะฮะ
ได้ครับ ขอบพระคุณครับท่านครับ ขอบพระคุณ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสองครับ